นี่เลยค่ะคุณผู้ชมคึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
ที่วัดสี่ร้อยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ครับวันแห่งความหวังก็เดินทางมาถึงคุณเห็นไหม
นี่หายทองคำหายทองคำจริง
บรรดาสาธุชนชาวบ้านเนี่ยนะเขาก็พากันมากราบไหว้ขอพร
หลวงพ่อใหญ่พระพุทธรูปปังป่าเลไลประดิษฐานอยู่ภายในวัด
เพื่อความเป็นสิริมงคลก็คือมาถึงวัดแล้ว
ก็จะต้องเสริมสิริมงคลกันก่อนนะคะแต่ที่พลาดไม่ได้เลย
หลังจากที่เราไปกราบไหว้ขอพรเสริมสิริมงคลกันไปแล้วก็คือ
ทุกคนเนี่ยจะต้องมาต่อแถวตรงนี้ เพื่อ
เพื่อทำการล้วงหายทองคำ ล้วงใช้คำนี้
ล้วงหายที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าด้านหน้าของพระพุทธรูป
เพราะว่าหายทองคำใบนี้เขาว่ากันว่า
ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้วนับไม่ถ้วน
จริงคุณดูแถวเนี่ยเขาต่อคิวกัน
ชาวบ้านข้างหลังก็บอกบ่อใดเข้ามาเพื่อกดดัน
แต่ต่อแถวอยู่คือข้างหน้าล้วงเร็วหน่อย
เขาบอกอย่างนี้เพราะว่าดิฉันรออยู่ไม่ได้กดดันนะ
ข้างในหายเนี่ยคุณผู้ชมจะมีลูกปิงปองอยู่
หลังจากไหว้พระเสร็จเนี่ยก็ให้อธิษฐานขอพรค่ะ
ขอพรเหมือนคุณป้าเนี่ยขอพรกับหายด้วย
หลังจากนั้นก็เอามือล้วงจกหายคุณล้วงเข้าไปในหายจะมีลูกปิงปอง
หยิบลูกปิงปองขึ้นมาแบบนี้เห็นยัง
คนส่วนมากเขาล้วงหายเขาจะได้ของดีของเด็ดนะ
ทำไมล้วงหลายเลขจังล้วงหลาย

จดไว้ก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวไปเลือกที่บ้านอีกทีนึง
แม่นะก็ล้วงเสร็จก็จดเขียนเอาไว้นะคะ
ก็อย่างที่บอกเลยว่าเขาก็ได้ของดีของเด็ด

โชว์อะไรอะโชว์อะไร

บางคนเขาก็เอาเงินหย่อนลงไปในหายด้วย

คุณผู้ชมงวดที่ผ่านมา
มีนักท่องเที่ยวชาวสงขลา
ล้วงหายทองคำใบนี้เล่าให้ฟังก่อนนะ
แล้วก็ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่สองค่ะ

มันเป็นเรื่องของดวงเป็นเรื่องของบุญ
เรื่องของวาสนาเป็นเรื่องของตัวเลข
มันมีหมุนไปกลับไปกลับมาซ้ายขวา

เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม

ไม่ใช่ว่าไปทุกคนแล้วจะถูกทุกคน เออ ถูกไหม ใช่แล้วแต่ดวง นะ อะถูก ต้องเหมือนกัน ค่ะ อืม ใช่ เออเป็นดวงใครดวง เขานะคะ ลูก ปิงปองมันก็กลมๆเหมือนลูกบอล น่ะ นะคะ บางทีลูกบอลเนี่ยเรา ตั้งใจจะตี เตะเข้าโกมันก็ไม่เข้า ไอ้ลูกปิงปองเหมือนกันล้วง
ไปอยากได้อะไรในใจบางทีมันไม่ได้ตามนั้นหรอก เออ แบบเดียวกัน เหมือนเวลาออกสลาก เออออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเห็นไหม หมุนติ้วติ้วติ้วแล้วก็ออกมาปุ๊บออกมาเหมือนกันน่ะอันนี้หลวงไห่ก็ปุ๊บปุ๊บ กัน ค่ะ ฝากกันไว้แบบนี้ ไอ้ที่ว่าเด็ดน่ะ เช็ดน้ำตาทุกที นะสั้นๆตรง เออประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน